ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์อันนี้เป็นเรื่องสลดที่เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
คือหมาบางตัวที่ไม่มีเจ้าของเป็นหมาจรจัดเนี่ยนะคะ
แต่ว่าก็คนในชุมชนเขาก็ช่วยกันเลี้ยงช่วยกันให้ข้าวให้ปลานะคะ
แล้วก็กลายเป็นหมาของทุกคนไปโดยปริยาย
แต่ว่าไม่ได้มีเจ้าของแบบเฉพาะเจาะจงนะคะ
หมาตัวนี้ชื่อว่าป้าขาวค่ะเป็นสุนัขจรจัดตัวเมียตาบอดค่ะ
อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ชาวบ้านก็ช่วยกันให้ข้าวให้น้ำ
แต่ว่าวันดีคืนดีมันถูกรถคันหนึ่งชนนะคะ
แล้วก็หายไปจากหมู่บ้านหากันไม่เจอค่ะ
แล้วก็ชาวบ้านบอกว่ารถคันนี้พอชนเสร็จแล้วก็ไม่ดูดำดูดี

แล้วก็เราจะเห็นว่ารถคันนี้เขาก็ไปต่อนี่เราเห็นคนขับด้วยนะ ครับ
แล้วเขาก็ไปต่อคือหมามันอยู่ข้างหน้านะคือเห็นเลยนะเนี่ย
คือถ้าดูอย่างนี้นี่คือเห็นนะว่าหมาอยู่ข้างหน้าแล้วขับไปเลย

แล้วมันก็ร้องมันก็เจ็บมันก็ร้อง

ใช่คือตามข้อมูลอายุสิบสามปีเป็นหมาจรจัดก็จริง
คือถ้าไอหมาอายุสิบสามปีเทียบกับคนก็ประมาณเก้าสิบเอ็ดคือแก่มากแล้วอะ
ตาบอดด้วยคือที่มันไม่ขยับเพราะหูมันไม่ได้ยิน

แต่ดิฉันเชื่อว่าคนเห็นแล้วเขาขับแล้วเขาก็ไปเลย
เนี่ยค่ะคนในหมู่บ้านเขาให้ข้อมูลกับทีมงานบอกว่า
หมาตัวนี้มันไม่ดุร้ายแล้วมันก็แก่มากแล้ว
ตาก็บอดหูก็ไม่ค่อยได้ยินคนในหมู่บ้านช่วยกันดูแล
วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมเนี่ยป้าขาวคือหมาตัวนี้นะคะ
คือก็เกิดเหตุการณ์กับมันแล้วก็มันก็หายไปเลย
เขาก็เลยมาดูกล้องวงจรปิดแล้วก็เนี่ยค่ะ
เป็นภาพอย่างที่เราเห็นกันนะคะก็อดที่จะเวทนาไม่ได้นะคะ
ช่วยกันตามหาเบาะแสหน่อยนะคะ
จนกระทั่งเที่ยงคืนที่ผ่านมาคุณผู้ชมค่ะ
เขาก็เจอตัวแล้วนะคะป้าขาวสุนัขตัวนี้ค่ะ
มันหนีไปอยู่หลังบ้านแต่ว่าด้วยความที่มันเจ็บอะ
มันก็ระแวงไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้นะคะ
เดี๋ยวคงต้องหาวิธีพามันไปรักษาตัวต่อไป
ชาวบ้านบอกว่าก็ไม่ได้ไปแจ้งความหรือเอาเรื่องกับคนขับรถเก่งคันนั้น
แค่อยากจะตามหาป้าขาวสุนัขจรจัดเพื่อที่จะพาตัวมันไปรักษาเท่านั้นค่ะ
เขาส่งให้ดูว่าป้าขาวน่าจะไม่รอด

เราก็เลยตามหานะ

หาทั่วหมู่บ้านก็ไม่เจอ
ก็เลยลงโพสต์ว่าถ้าใครเห็นช่วยตามหาให้หน่อย

ถ้าเขาเจ็บป่วยหรือเป็นอะไรจะได้ไปรักษา
ถ้าเกิดว่าเขาตายเราก็จะได้เอามาฝัง
เราก็ไม่รู้ว่าป่านนี้มันไปนอนหนาวอยู่ที่ไหนมันหิวหรือเปล่า

ประมาณเที่ยงคืนเที่ยงคืนกว่า
เราก็เห็นมันไปยืนเราก็เปิดประตูออกมา
เรียกมันมันวิ่งหนีเลยวิ่งตามมันมัน ตกใจ
มันคงไม่กล้าไปนอนตรงนู้นแล้ว
ค่ะก็เดี๋ยวเขาก็คงจะต้องหาวิธีพามันไปรักษาต่อไปนะคะ
ครับ ก็ ตาก็บอดหูก็ไม่ได้ยินขาก็เจ็บด้วยค่ะตอนนี้นะคะ